น้ำคือชีวิตครับและน้ำพระราชฤทัย
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ก็คือชีวิตของประสบกรณิกรที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ดังที่เห็นจากรายงานเรื่องของเขื่อนขุนด่านประการชนนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
จากที่ทางสำนักพระราชวังเนี่ยนะคะเปิดให้ประชาชนตั้งแต่รอบนั้นที่ให้เข้าไปลงนาม
รวมถึงได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพเนี่ยนะคะ
ก็มีประชาชนเดินทางไปบริเวณพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมาก
ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะซึ่งก็แน่นอนนะคะเมื่อมีประชาชนจำนวนมาก
อาจจะส่งผลให้กระแสไฟฟ้าขัดข้องได้ แต่ก็หน่วยงานอย่างการไฟฟ้านครหลวงค่ะ
อำนวยความสะดวกไปบริการดูแลประชาชน ไม่ใช่แค่ในเวลาทำงานเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

ทันทีที่พระอาทิตย์ตกดินแสงไฟที่การไฟฟ้านครหลวงร่วมกับกรุงเทพมหานคร
บริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงได้ส่องสว่างทันที
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
รวมถึงเหล่าจิตอาสาที่มาตั้งซุ้มให้บริการกว่า หนึ่งร้อย ซุ้ม
มาให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยการไฟฟ้านครหลวงได้ติดตั้งไฟแสงสว่างและไฟประดับหน้าพระบรมชายาลักษณ์
ในบริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
และตลอดเส้นทางที่มีการประดับผ้าขาวดำ
สิ่งสำคัญคือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
เพราะหากมีการใช้ไฟฟ้าเกินหรือเกิดไฟฟ้ารั่ว
ระบบการจ่ายไฟจะตัดอัตโนมัติทันที
เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง
คอยอำนวยความสะดวกรอบบริเวณสนามหลวง